ก็เข้มข้นใกล้คลายแม็กซ์เข้าไปทุกขณะแล้วค่ะ
คดีลอบยิงรถตู้ของนายกอบตบังสมบูรณ์นะคะ
ซึ่งตำรวจบอกว่าตอนนี้ยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งนะคะ

แล้วก็ตอนนี้มีการโอนย้ายสำนวนคดีเข้ากองปราบรามแล้วค่ะ
เพื่อที่จะช่วยให้มีการเร่งในคลี่คลายคดี
แล้วก็ตามจับตัวผู้บงการได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ

พร้อมด้วยพลตำรวจโทสมพงษ์ชิงดวงผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ลงพื้นที่ที่นครนายกไปแถลงความคืบหน้าคดีนี้ด้วยตัวเองนะคะ
บอกว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ยังเร่งตามจับกลุ่มตัวในรัฐพลตันสุวรรณรัฐ
หรือบิ๊กฉายากุมารขาวที่ยังหลบหนี

ก็คือคนนี้นะคะกุมารขาวนายรัฐพลค่ะ
รวมถึงคนบงการสังหารที่ตอนนี้
ตำรวจบอกว่ามีข้อมูลในทางสอบสวนแล้วนะคะ
ตอนนี้ตำรวจยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้ง
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความแค้นส่วนตัวการเมืองท้องถิ่น
หรือแม้แต่เรื่องแพร่ที่เป็นปัญหาฟ้องร้องกันอยู่ด้วยนะคะ
ซึ่งทั้งหมดนี้ตำรวจบอกว่าเป็นข้อมูลจากคำให้การของผู้กระทำผิด
ซึ่งตำรวจจะเร่งรวบรวมหลักฐานให้ชัดเจนก่อน

ส่วนความเชื่อมโยงของคดีเนี่ยจะไปถึงอดีตนายกอบตคนเก่าหรือเปล่า
ตำรวจบอกว่าพยานหลักฐานยังไม่ชัดเจนค่ะ

ถ้าหากว่าข้อมูลบ่งชี้ไปถึงอดีตนายกอบต.
ก็ต้องออกหมายเรียกมาสอบปากคำ เพิ่ม หรือ

ก็ต้องอยู่ในดุลพินิษฐ์ของพนักงานสอบสวนนะคะ
ส่วนทางญาติที่กังวลว่าคดีนี้อาจจะสาวไปไม่ถึงตัวผู้บงการจริง
ญาติตอนนี้ตัดสินใจยังไม่เผาศพนะคะอ่า
จะย้ายไปฝากขังในที่ปลอดภัยก่อน
ซึ่งทางรองพบตรก็บอกว่า
ตอนนี้หลักฐานมีเพียงพอถึงผู้จ้างวานหรือเปล่า

แต่ก็ให้คำมั่นว่าถ้าหากหลักฐานครบ
เจ้าหน้าที่ก็จะติดตามตัวผู้ก่อเหตุทั้งหมด
มาดำเนินคดีอย่างไม่ละเว้นค่ะ

นี่แหละค่ะตอนนี้ก็เรียกว่ายังไม่เผานะคะ
แล้วก็เก็บรักษาศพเอาไว้ก่อนนะคะ
ส่วนประเด็นอีกประเด็นนึงเมื่อวานนี้ที่นายประสบโชค
บอกว่าอยากจะให้ตำรวจย้อนกลับไปดูคดี
ที่ใช้ปืนอากาศยิงถล่มร้านคาราโอเกะ

ของนายกอบตบังสมบูรณ์คนปัจจุบัน
ตรบอกว่าเป็นคดีเก่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ในการกระทำผิดและกลุ่มผู้กระทำผิด
กำลังอยู่ในระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานค่ะ
มันก็ อยู่ใน ข้อมูลในรายงานการสืบสวนที่ในที่ประชุมได้ได้ได้หารือกันอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่า เรายัง ไม่สามารถที่จะระบุ
ว่า แรงจูงใจมาจากเรื่องไหนชัดเจนร้อยเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะมา
เกิดมาจากแรงจูงใจหลายเรื่องประกอบกัน เพราะฟังดูก็เหมือนจะมีทั้งเรื่อง เอ่อขัดแย้งส่วนตัว ก็มีนะครับตรงนี้เราก็ เราก็รับฟังไว้ส่วน
ส่วนผู้ต้องหาที่จับได้เมื่อวานนะคะ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาชุดสอบสวนคุมตัว
นายภูริวัฒนิ่มเรืองหรือกุมารดำ
น้องชายของนายประสบโชคมาสอบปากคำเพิ่มค่ะ
เบื้องต้นก็ยังให้การปฏิเสธนะคะ

ตอนนี้ญาติได้เตรียมหลักทรัพย์ไว้ประกันตัวในชั้นศาลแล้วเช่นเดียวกันนะคะ
ขณะที่การตามหาปืนอาก้าวันก่อเหตุ
ในบิ๊กเอาไปทิ้งไว้ที่แม่น้ำนครนายก
ตอนนี้ก็ยังคงค้นหาอยู่นะคะ
เพื่อที่จะนำมาเป็นหลักฐานเพิ่ม

เจ้าหน้าที่ไปพบถูกจอดทิ้งไว้ในอำเภอบางน้ำเปรี้ยว

คาดว่าในบิ๊กหรือกุมารขาว
ที่ตำรวจกำลังตามตัวอยู่ตอนนี้เนี่ย
เอาไปใช้ในการหลบหนีนะคะ
ตอนนี้ก็ได้รถมาแล้วกำลังเร่งติดตามตัว
กุมารขาวหรือว่าในบิ๊กอยู่ค่ะ